มาถึงข่าวนี้แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมแอบเห็นไปนิดนึง
ตอนผมปิดช่วง ธรรมดารถชนแล้วหนีใช่ไหมครับ
อันนี้รถถูกชนทำไมต้องหนี ผมไม่อธิบายเยอะดีกว่าครับ ครับ
ไปดูเลยฮะ ผมเห็นพี่อยู่พี่ชนแล้วพี่ขับหนี

เป็นคลิปสนทนาที่พลเมืองดีนะครับเอามาโพสต์โดยระบุข้อความว่า
ในความเป็นพลเมืองดีรถชนแล้วหนีขี่ตามเป็นสิบกิโล
คำตอบที่ได้คือเกมจ้อย

ตอนแรกคิดว่าพี่ผู้ชายที่ขับหนีเนี่ยเป็นฝ่ายผิดขับรถไปชนคู่กรณี
จึงขี่ตามไปเพื่อจะให้กลับมารับผิดชอบ
เมื่อได้คำตอบกลายเป็นว่าคุณพี่เขาบอกว่า
คนที่ขับมาชนเมียหลวง
แล้วคนที่อยู่ในรถเนี่ยเมียน้อย

อันนี้ก็เขาคงรู้กันหมดแล้วล่ะครับ
ก็งานนี้ผมว่าเรื่องรถก็ต้องเคลม

ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องอื่นอีกนะ